ดูเรื่องช็อกวงการกันบ้างดีกว่า
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาจะบอกว่ามีหลายครอบครัวเลยทีเดียว
ที่ประกาศตัวจู่ว่ากลายเป็นคุณพ่อบ้างกลายเป็นคุณแม่บ้าง
แต่จะมีครอบครัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า

เริ่มกันที่บูบูกำทรแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวอารมณ์ดีตุ๊กกี้สุดารัตน์
ที่หลังจากตกลงปลงใจควงกันเข้าประตูวิวาไปในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
ก็ดูจะราบรื่นดี แต่จู่ๆต้นเดือนเมษายน
ก็มีเพจหนึ่งออกมาเปิดประเด็นบูบูแอบซุกลูกมานานถึง สิบเจ็ด ปี

จนบูบูถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบมากมาย
กระทั่งเรื่องราวเริ่มคลี่คลายเมื่อบูบูออกมายอมรับว่ามีลูกจริง
พร้อมยืนยันไม่คิดเบี้ยวค่าเลี้ยงดู
และที่ผ่านมาตุ๊กกี้ก็ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอด
จากนั้นเดือนถัดมาก็ต้องตะลึงกันทั้งบางอีกครั้ง
เมื่อลิเกชื่อดังเอชายาตกเป็นข่าวซุกลูกเมีย
หลังมีภาพร่วมเฟรมกับสองวัยรุ่นหญิงชาย
ซึ่งระบุว่าเป็นลูกสาวและลูกชายของพระเอกลิเกดัง
ไม่ใช่หลานอย่างที่หลายคนเข้าใจกันก่อนหน้านี้
ทำเอาบรรดาแม่ยกงงกันระนาว
และตั้งคำถามถึงสาเหตุการปิดบังเรื่องทายาท
โดยเอชายาก็ไม่รอช้า
ออกมารับแบบแมนทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าเจ้าตัวมีลูกแล้วสองคน
พร้อมตั้งโต๊ะแถลงยืนยันว่าไม่คิดปิดบัง
แค่อยากใช้ชีวิตแบบปกติอย่างคนทั่วไป
ซึ่งคนสนิทจะทราบเรื่องราวเป็นอย่างดี
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โห

เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ

เรียกว่าต้องยกตำแหน่งเจ้าพ่อเซอร์ไพรส์ให้จริง
สำหรับร็อกเกอร์หนุ่มเสกโลโซ
ที่จู่ก็เปิดตัวลูกชายคนล่าสุด

โดยบรรยายว่าเป็นลูกอีกคนของเขากับดาราสาวแซนวิชประพาดา
ทำเอาอึ้งและงงกันไปทั้งโลกโซเชียล
แต่นั่นกลับทำให้อดีตภรรยาไม้เบื่อไม้เมา
การวิพากรชุนหนักออกโรงแฉว่าเสก
ไม่ทำตามข้อตกลงที่ว่าจะปิดเรื่องลูกคนที่สี่
เพื่อไม่ให้ลูกทั้งสามคนต้องรู้สึกเสียใจ
แต่ร็อกเกอร์หนุ่มออกตัวว่าแม้จะมีลูกใหม่
แต่ก็ยังรักทายาททั้งสามคนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ